มันก็ทำให้เราคิดแล้วก็ทำในสิ่งที่ไม่ดีนะ

ได้เงินเดือนเดือนนึงนี่สองหมื่นกว่าบาทก็ไม่ได้น้อยนะ
แต่เขามีหนี้นอกระบบหมุนเงินไม่ทัน

ใช่ค่ะแล้วก็ไปจี้ชิงเงินพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ต้อนพนักงานเข้าไปหลังเคาน์เตอร์ก่อน

สักพักหนึ่งเอาเงินไปได้นะคุณ
จากร้านสะดวกซื้อแห่งนี้หมื่นกว่าบาท

ถ้าเราเป็นพนักงานสาวสองคนเราทำไงดีคุณ

เขาเอาปืนจี้ต่อ

ให้พนักงานสองคนเดินเดินเดินเดินไปคุณ

เธอคิดว่าเธอจะถูกฆ่าตอนแรก

ตอนแรกนึกว่าจะปล่อยตัวไปนะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนบ่ายสองนะ
คุณผู้ชมเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมา

ที่แรกเนี่ยที่เขามาจี้เอาปืนมาจี้แล้วก็ชิงเงินได้เนี่ย

มือถือของพนักงานไปอีกเครื่องหนึ่ง

ทีนี้ค่ะบ่ายสองก่อเหตุที่หนึ่งใช่ไหม
ตอนหกโมงเย็นก็เอาปืนนี่แหละลักษณะเดียวกันเลย
นี่ไปจี้ชิงทรัพย์ที่ร้านมินิมาตร
ร้านที่สองอยู่ที่อำเภอศรีราชาได้เงินไปเนี่ยหนึ่งหมื่น ครับ

ตำรวจเขาตามแกะรอยจนไปเจอเขาดูจากมอเตอร์ไซคันนี้

ว่ามันมีตำหนิตรงไหนติดสติ๊กเกอร์ตรงไหน
แล้วตามไปเจอตัวของเจ้าของรถจริง
เจ้าของรถบอกว่าผมไม่รู้เรื่องเลย
แต่ผมเอาให้เพื่อนให้เพื่อนยืมไปใช้
แล้วก็เลยถามไงว่าเพื่อนคือใครบอกชื่อมา
คือนายชัยยาโคตรสมบัติอายุ สามสิบสี่ ปี ทีนี้เนี่ยแหละค่ะตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเลย แล้วไปจับกลุ่มตัวนายชัยยาได้ แล้วเนี่ยคุณหลังจากที่จับกลุ่มตัวได้ก็เอาตัวนายชัยยามาทำแผนสิ อืม ครับ นี่

แล้วก็มาเจอกับพนักงานสาวสองคน
ที่เขาเอาปืนเนี่ยขู่เอาปืนจี้เนี่ยนะฮะ
แล้วเอาจริงนะพอนายชายาเขาเล่าให้กับตำรวจฟัง
ตำรวจบอกว่าชายาเอ้ยเงินที่ได้มาก็ไม่ได้น้อยนะ
เป็นนุ่มโรงงานได้เงินเดือนเดือนหนึ่งสองหมื่นสี่

มันมีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้เยอะผ่อนบ้านผ่อนรถส่งลูกเรียนอีก
ทีนี้ก็เลยไปกู้เงินนอกระบบมา
พอไปกู้มาเสร็จแล้วปั๊บหมุนเงินไม่ทันไง

กลับเข้าโรงงานนะเอาเงินไปใช้หนี้

เอาไปก่อเหตุที่มินิมาตรที่สองตอนหกโมงเย็น

ตอนที่เจอพนักงานที่มินิมาตรแรก

ชายาอยากจะบอกอะไรเขาไหม
ทำเขากลัวทำเขาตกใจแบบนี้
ชายาก็เลยบอกงั้นขอโทษครับ

แล้วฮะ คิดไม่ได้ พี่ครับ ผมไม่ได้มีเจตนาที่ พี่ครับพี่ครับ มาใกล้มาใกล้
จะทำร้ายหรือว่าจะทำอะไรพี่ผม ปัญหาชีวิต รอบรอบตัวผมผม
ครับ มันมีทางออกหมดแต่ผมคิดคิดไม่ได้แค่ชั่ววูบครับพี่ผมไม่มี
เจตนาที่ จะทำร้ายหรืออะไรพี่เลย แค่อยากได้เงินไป ตรงนี้
แต่มันเป็นทางที่ผิดนะพี่ ขอให้พี่ อโหสิกรรมให้ผมเลย
เขาบอกเขามีปัญหานะแต่เขาคิดไม่ได้นะเขาถึงทำแบบนี้ไปนะครับ
แล้วก็เขาบอกไม่มีเจตนาในการทำร้ายหรือว่าปืนข่มขู่นะ
เพราะว่าตำรวจบอกว่าตอนที่ชายาที่นายเนี่ยเอาปืนเนี่ย
จ่อสาวสองคนนี้แล้วเอาไปขังในห้องเนี่ยโหตอนนั้นนายจะฆ่าเขาอะไรหรือเปล่า
ชายาบอกผมไม่ได้คิดจะฆ่าเขาเลยเนี่ยผมแค่เหมือนให้เขาไปอยู่ในห้องซะ
จะได้ไม่ต้องตามผม ปืนที่ใช้ในการก่อเหตุอะมันเป็นปืนปลอมไงเออ
ครับ เนี่ยค่ะ ทีนี้ชายาก็ต้องโดนแหละเรื่อง ชิงทรัพย์ ทีนี้ก็ส่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ย ครับ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ นะฮะปืนปลอมนี้ก็ไปยืมเงินเพื่อนมานะ
แล้วก็ไปซื้อปืนปลอมเนี่ยนะฮะ